คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของยาเสพติดยาบ้า
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเสพไปแล้ว
จากคนธรรมดาก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
ล่าสุดผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเอ็ดปีแล้ว

พอออกมาก็หวนกลับไปเสพยาบ้าใหม่
ล่าสุดจะเอายาฆ่าแมลง
มาส่งข้าวให้กับแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงกับพี่สาวกิน
แต่มีคนไปเห็นก็เลยเตะจานข้าวทิ้งไป

จุดไฟเผาบ้านตัวเองคุณผู้ชม

ก็บ้านเจิดบ้านแม่เจิดนั่นแหละ นะฮะทุกคนก็พยายามจะบอกเจิดนั่งลง โอ้โห
นะฮะเจิดเป็นคนเผาบ้านคุณผู้ชมนะบ้านเนี่ยนะอยู่ที่ลบบุรีครับ
อยู่ที่บ้านหมี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาคม
นะคนที่ทำก็คือนายบัญเจิดคล้ายพวกอายุสี่สิบเอ็ด
ก็คือในเจิดนี่แหละฮะคุ้มครั่งเสพยาบ้าเข้าไปจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
เอามีดข่มขู่ใครจะดับเดี๋ยวจะแทงนะนะฮะ
ตอนนั้นไฟลุกไหม้บ้านแล้วนะฮะแล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงเป็นแม่ของเจิด
ชื่อว่านางสง่าอายุเจ็ดสิบแปดปีตะโกนร้องขอความช่วยเหลือให้คนไปช่วย
นะฮะพี่สาวของในเจิดก็เข้าไปช่วยคือนางลำจวนนะฮะ
จนกระทั่งมีภรรยาของผู้ใหญ่บ้านที่นายเจิดเนี่ยเคารพ
เข้ามาช่วยพูดคุยไกลเกลี่ยไอ้เสียงเมื่อสักครู่ที่เจิดนั่งลงนั่งลงเนี่ย
อันนั้นเขาเป็นภรรยาผู้ใหญ่บ้านแหละครับเจิดเขารู้จักแล้วก็เคารพ
ก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมสุดท้ายก็สามารถจับกลุ่มเจิดได้นะฮะ
ในกางเกงยังมียาบ้าอยู่เลยครับตั้งสิบหกเมตรนะฮะ
ที่เสพไปก็ยาบ้าทั้งนั้นทำให้เจิดกลายเป็นคนแบบนี้ไป
นะฮะพี่สาวเขาเล่าแบบนี้จริงจริงแล้วเจิดเนี่ยนะ
เพิ่งออกจากคุกกับเรื่องของข้อหายาเสพติดมาสักสามเดือนได้
ก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรอะครับก่อนเกิดเหตุน้องชายเสพยาบ้าเข้าไปเยอะมาก
นะฮะแล้วก็เอายาฆ่าแมลงเนี่ยคลุกข้าวสองจาน
หวังจะให้พี่สาวกับให้แม่กิน แต่สามีก็คือพี่เขยเนี่ยไปเห็นซะก่อน
จานข้าวทิ้งทำให้ทุกคนรอดมาได้แล้วเจิดไม่พอใจ
จานข้าวทิ้งใช่ไหมเผาบ้านซะเลยนะฮะ
ไปฟังเสียงพี่สาวของเจิดหน่อย แล้วมันเป็นยังไงมันเต็มที่เลยไง
เต็มที่ ไม่รู้เรื่องเบอร์ แล้วมันเอายามาจากไหน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เหรอ แล้วได้ข่าวว่าที่มันเอา ยาฆ่าแมลงคลุกข้าวอะ
อันนั้นแฟนรู้อันนี้ไม่รู้ไม่ได้อยู่บ้าน ไปทำงาน ไปเจอพอดีไง
แฟนขึ้นไปเจอ เนี่ยครับดูสภาพบ้านข้างหลังสิฮะ
ลำพังก็มันก็ลำบากอยู่แล้วนะ
มาหากินแล้วมาเผาบ้านแบบนี้อีกก็หมดกันนะตำรวจสภบ้านหมี่บอกว่าหลังจากจับกลุ่มเจิดได้เนี่ย
ก็เอาไปที่โรงพักแต่ว่ายังสอบปากคำอะไรไม่ได้เลยไม่พูดไม่จานั่งยิ้มอยู่คนเดียวอะ
มือลอยคุ้มครั่งไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้ฤทธิ์ยาบ้ามันมันลงซะก่อนนะฮะ

แล้วก็ส่วนเรื่องของการเผาบ้านตัวเองเนี่ย
ญาติก็คือพี่แม่เองก็ไม่ได้มีใครแจ้งความอะไรนะ
ก็เป็นลูกเป็นน้องก็เลยไม่ได้แจ้งความในเรื่องนี้
แต่ว่าก็โดนเรื่องของข้อหายาเสพติดไป